หลังไทยประกาศชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งสส ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
พร้อมกับคาดหวังว่าจะเห็นการแข่งขันที่เป็นธรรมต่อทุกพัก
ขณะที่กรกตได้ประกาศวันเปิดลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตและนอกจังหวัดแล้วนะครับ
ติดตามจากรายงานครับ นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งลงนามแต่งตั้งกกตและผู้อำนวยการ
ประจำเขตใน เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานครรวม สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้งทั่วประเทศมีผลแล้ววันนี้ โดยให้พิจารณาเลือกประธานกกต.ประจำเขตกันเองให้เร็วที่สุด
เพื่อให้ผู้อำนวยการกรกตประจำจังหวัด
ชี้แจงทำความเข้าใจถึงภารกิจต่าง
ให้มีความพร้อมเปิดรับสมัครสอสอ
ที่จะมีขึ้นในวันที่สี่ถึงแปดกุมภาพันธ์

ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งและนอกเขตจังหวัด
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ด้านนางสาววิจุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการกรกตกรุงเทพมหานคร
ย้ำให้ว่าที่ผู้สมัครที่ติดป้ายหาเสียงในหลายพื้นที่
ให้นำแผ่นป้ายออกภายในห้าวัน
เนื่องจากมีความผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด
ควรต้องรอให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้กำหนดสถานที่ติดป้ายให้ชัดเจนก่อน
หากเจ้าหน้าที่ประจำเขตพบเห็นสามารถปลดออกได้ในทันที
พักการเมืองประสานเสียงเรียกร้องให้กรกตและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ออก ประกาศกำหนดจุดติดป้ายหาเสียงให้ ชัดเจนเรื่อง เกี่ยวกับ การติดป้ายตั้งแต่วันที่
ทบทวนเงื่อนไขการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ปฏิบัติได้จริง
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ยืนยัน
ได้พูดคุยกับสมาชิกแล้วให้เก็บป้ายที่ติดตั้งไว้ตามพื้นที่ต่างๆ
ไปควบคุมอะไรเสียจนทำให้บรรยากาศที่จะทำให้คนสนใจการเลือกตั้ง
ได้รับข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างกว้างขวางเนี่ย
มันถูกทำลายไปนะครับเราต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ
ถ้าเกิดเราจำกัดการสื่อสารจำกัดการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย
มันไม่ได้เป็นเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นผลเสียกับกระบวนการ

เช่นเดียวกับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กประเทศไทยกว่าจะได้วันเลือกตั้งที่ชัดเจน
ก็ยากแสนเข็นพอถึงการรณรงค์หาเสียง
ซึ่งเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย
แต่ในไทยกลับทำได้อย่างยากลำบาก
กติกาหยุ่มหยิมราวกับว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองเป็นตัวอันตราย
ต้องเฝ้าระวังจับตาทุกฝีก้าว
รัฐบาลสหรัฐแสดงความยินดีกับประเทศไทย
ที่ประกาศวันเลือกตั้งชัดเจนแล้ว
ระบุสหรัฐหวังได้เห็นผลลัพธ์ที่สะท้อนถึงการอภิปรายอย่างเสรี
และความต้องการของประชาชนชาวไทย
เช่นเดียวกับโฆษกผู้แทนระดับสูง
ถือเป็นก้าวสำคัญในการฟื้นฟูประชาธิปไตย
และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการยกเลิกข้อจำกัด
กิจกรรมทางการเมืองในประเทศ
หวังว่าจะได้เห็นการเลือกตั้งที่น่าเชื่อถือ
มีการแข่งขันและมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย
นำไปสู่การตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน